ด้วยเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่เขียงหมูที่ตลาดสดหลังบขศสระบุรี

มีลูกค้าผู้ชายคนหนึ่งมาซื้อเนื้อหมู
เขาบอกว่าโอ้โหทำไมช้าเหลือเกินเมื่อไหร่ของเขาจะได้สักที

ว่ากันว่าถึงขั้นด่าทอให้ของลับกันอีกฝ่ายก็อ้างว่าถูกต่อว่าไปถึงบุพการีก็มี
กลับไปบ้านไปเอาปืนมายิงเขานะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่สามารถบันทึกวินาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ยิงไปแล้วนะครับหนึ่งนัดนะครับ นี่คนที่อยู่แถวนั้นก็ต้องหลบกันหมดฮะ
ใช่ค่ะก็ตกใจนะคะ ทั้งหมดได้ยิงไปสามนัด นี่ ได้ยินเสียงกรี๊ดไหมครับ
นั่นผู้ก่อเหตุนะฮะที่เราทำลูกศรเอาไว้ถือปืนมาแบบโอ้โห
คนอื่นนี่หลบกันเลยนะคะ คือไม่น่าเชื่อนะฮะ
สาเหตุคือไม่พอใจกันจากเรื่องต่อคิวซื้อเนื้อหมูแล้วนาน
คือคนที่เป็นพ่อค้าขายหมูเนี่ยถูกยิงเข้าไปเนี่ยนี่นี่เดินเข้าไปยิงซ้ำอีก
ทั้งหมดที่จะไปยิงเขาเนี่ยยิงไปยิงใส่ไปสามนัดแต่กระสุนเข้าพ่อค้าขายหมูเนี่ยสองนัด
บาดเจ็บสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับตลาดสดหลังบขศสระบุรี
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ผู้ชายคนนี้แหละฮะ
เสื้อลายสีน้ำเงินเนี่ย เดินไปที่เขียงหมูนะ
ยิงพ่อค้าขายหมูนี่อีกมุมนึงนะครับนี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ
จะมีพวกร่มพวกหน้าร้านอะไรพวกนี้บังหน่อยนะครับ
คือจังหวะนี้ก็เสียงร้องแบบลั่นไปหมด ค่ะ

ท่านผู้ชมครับ พ่อค้าเจ้าของเขียงหมูเนี่ย
โดนยิงใส่ไปสองสำนัดนะครับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ครับ
ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้น คือทำอย่างเดียวคือวิ่งหาที่หลบกระสุนกันก่อน

ตำรวจสพเมืองสระบุรีได้รับแจ้งเหตุมาตรวจสอบ
ตรงนี้คือร้านเจดาหมูสดนะครับ
เป็นร้านลักษณะห้องกระจกนะฮะ
มีร่องรอยกระจกแตกเพราะว่าถูกปืนเนี่ยยิงใส่กระสุนเนี่ยทะลุเข้าไป
ด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นจุดสามแปดนะครับที่มีรูอยู่ที่กระจกนะครับ
นี่ฮะโอ้โหนี่ คือยิงใส่เข้าไปแบบนี้เลย
ส่วนคนเจ็บชื่อนายสาโรธพามีศรีอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นพ่อค้าขายหมู
กระสุนเนี่ยเข้าแขนซ้ายหนึ่งนัด แล้วก็เข้าชายโครงซ้ายอีกหนึ่งนัดด้วยกัน
กู้ภัยก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลไปนะครับก่อนที่ตำรวจจะมาถึง
ภรรยาของคนเจ็บชื่อนางวรยารัฐพามีศรีนะครับบอกกับตำรวจ
บอกว่าเธอเนี่ยขายหมูอยู่กับสามีแล้วก็ลูกน้องนี่คือภรรยาคนเจ็บ
ก็จะขายกันอยู่สามคนค่ะทุกวันเปิดร้านตอนตีสามวันนี้เนี่ย
เปิดร้านตั้งแต่ตีสามจนมาสิบโมงครึ่ง
ผู้ก่อเหตุก็คือลูกค้าชายในภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์สีน้ำเงินนะมาจอดที่ข้างร้าน มาถึงเนี่ย
เดินมาสั่งหมู แต่ตอนนั้นโอ้โหลูกค้าเนี่ยเข้าคิวซื้อกันเยอะเหลือเกิน
ค่ะ ผู้ชายคนนี้เนี่ยรอไปรอมา
ตะโกนถามมาว่าเมื่อไหร่จะได้สักทีหมูที่สั่งไปเนี่ย
สามีของเธอก็บอกไปว่าให้รอก่อนมันต้องตามคิว
ปรากฏว่าลูกค้าคนนี้ผู้ชายสวมเสื้อลายสีน้ำเงินเนี่ย
โมโหฮะแล้วทีนี้ก็มีการทะเลาะกันมีปากเสียงกันเกิดขึ้น
ถึงขั้นตะโกนให้ของลับกัน เธอบอกว่า จากนั้นเนี่ย
ลูกค้าคนนี้เนี่ยเดินออกจากร้านไปนะครับ
คือเดินออกไปแล้วนะฮะเห็นว่าหายไป
สักพักขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับมานะครับ
คราวนี้เนี่ยเธอบอกเธอเห็นว่ามาสองคน
แล้วก็เดินมาที่ร้านเธอ แล้วชักปืนขึ้นมายิงใส่สามีเธอสามนัด
กระสุนเนี่ยโดนสามีเธอสองนัด
ตอนนั้นเนี่ยพอถูกยิงเข้ามาเธอกับสามีก็วิ่งหนีออกทางด้านข้างร้าน
ซึ่งเธอบอกว่าลูกค้าผู้ชายคนนี้เนี่ยยังถือปืนวิ่งตามมายิงอีกนะฮะ

โอ้โหนี่ฮะยิงเสร็จก็หนีไป นะฮะ

แล้วหัวร้อนขนาดนี้ท่านคิดว่ายังไงนะครับ
มีวินจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ติดกับร้านขายหมูที่เกิดเหตุเลยนะครับ

นี่ฮะเล่าให้ตำรวจฟังนะเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังด้วย
บอกเขาได้ยินเสียงปืนชัดเลยนะ
ทีแรกเนี่ยคิดว่าแก๊สระเบิดนะครับ
เพราะว่าไม่นานมาเนี่ยมันเพิ่งมีเหตุแก๊สระเบิด
แต่ทีนี้มันมีเสียงตามมาอีกสองนัดสองปัง

เขาวิ่งหนีออกทางข้างหลังร้าน

กระโดดหนีแบบวิ่งข้ามรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเลย
คือวิ่งแบบในหนังเลยกระโดดข้ามรถจักรยานยนต์พ่วงข้างอะ

ตอนหลังถึงมารู้ว่าโอ้โหถึงขั้นเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว

ยิงเขาแล้วยังเดินถือปืนจะตามคนเจ็บไป
เดินถือปืนไปอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรเดินแบบใจเย็นด้วย

พอนัดสองเสียงที่สองไม่ใช่แล้วปืนแล้ว รถวิ่งหลบ
มาวิ่งลูกน้องลูกน้องวิ่งออกมาหลบเข้าไปหลบในร้านผมเลย
แล้วก็ยิงนัดสามเข้ามาอีก

คนเจ็บอะคนที่โดนยิง คนที่โดนยิง
เขาวิ่งวิ่งวิ่งกระโดดข้ามรถเนี่ย เนี่ยข้ามรถซาเล้งคันเนี้ยพอรถซาเล้งมันฝางอยู่ แล้วก็วิ่งกระโดดมาแล้วก็ล้มอยู่ตรงเนี้ย ข้ามรถ

เขาไม่ได้วิ่งแต่เขาก็เดิน เดินจะถือปืนอย่างเงี้ยแล้วก็เดิน
น่ากลัวไหมพี่ไม่เชื่อนะ
น่ากลัวผมกลัวโดนลูกหลงกันมากกว่า
นี่ฮะทั้งภรรยาคนเจ็บแล้วก็พี่วินคนนี้

เดี๋ยวความคืบหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวฟังต่อนะฮะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยชุดสืบสวนบอกว่า
ความจริงแล้วคนก่อเหตุกับคนเจ็บเนี่ย
ความจริงเขาเป็นลูกค้าประจำของร้านนี้กันนะ

ไม่รู้ว่ายังไงวันนี้ต่อคิวไปต่อคิวมาเถียงกันไปเถียงกันมา

นั่นน่ะสิคะรู้จักกันนะคะเป็นลูกค้าประจำกันนะคะ

นี่ค่ะคือหลักฐานสำคัญก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ

แต่มันเห็นพฤติการการก่อเหตุค่อนข้างชัด
ขออภัยที่อาจจะวนให้ดูหลายรอบ

ทีนี้เราส่งนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปเลยที่จุดเกิดเหตุนะคะ

อยู่ที่ตลาดวงทองค่ะ
นี่นะคะนาริสบอกขอสำรวจดูนิดนึง
ก็ยังมีร่องรอยของกระจกแตก
เพราะว่ากระสุนยิงใส่ร้านไงฮะทะลุกระจกเข้าไป

แล้วก็เพื่อให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ

นายสมพงศ์แสงสวัสดิ์อายุสี่สิบ

คุณผู้ชมคะนี่ค่ะเขาเป็นผู้ชายเสื้อสีแดง

อยู่ในภาพในกล้องวงจรปิดคนเดียวกัน

ใช่นาริสเลยไปถามว่าช่วงเกิดเหตุ
มันเกิดอะไรขึ้นเพราะพี่เขาอยู่ในเหตุการณ์เลย

บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยประมาณสิบเอ็ดโมงครับ
ก็ทำงานอยู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งก่อน
ก็หันไปดูเห็นเลยว่าผู้ก่อเหตุ
ชักปืนยิงใส่เจ้าของร้านเขียงหมูอะนะคะ
แล้วก็บุกตามไปยิงอีกสองนัด
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

ผมกลัวมากเลยนะไม่กล้าเข้าใกล้เลย
ก็พยายามหลบตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละ

ก็ไปมอบตัวเองเลย นายอุดมทองจันทร์อายุห้าสิบสองค่ะผู้ก่อเหตุนะคะ ไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ ก็หลังจากก่อเหตุสัก ครับ อ่า

เขาก็ไปมอบตัวกับตำรวจค่ะ

ผมลงมือก่อเหตุจริง

ว่าอยากรู้ว่าสาเหตุมันแค่นั้นจริงเหรอ

ผู้ก่อเหตุเขาบอกแบบนี้

ซื้อหมูที่ร้านเกิดเหตุ
แต่เจ้าของร้านที่เขียงหมูอะ

ทั้งทั้งที่ตัวเองเป็นลูกค้าประจำ

ด่าบุพการีเขาจริงนะคะ

เขาอายมากที่โดนด่า

เขาอายเลยครับแค้นใจ
ที่ถูกเจ้าของเขียงหมูไล่ออกจากร้าน

พอกลับไปถึงบ้านเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ใช่กลับถึงบ้านปุ๊บคว้าปืนปั๊บออกมายิงนะ

นั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งเลย

ดื่มเหล้าไปนิดนึงเขาบอกดื่มไปนิดนึง

ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครด่าเขาแบบนี้

นั่งคิดทบทวนดื่มเหล้าไปหน่อยนึง

หลานชายอายุห้าขวบ

ก็อยู่ตรงนั้นก่อนจะออกมานะ

ถ้าพ่อไม่อยู่แล้วเนี่ยคือตั้งใจจะไปก่อเหตุ
แล้วก็บอกแบบฝากลูกไว้เลยว่าให้ดูแลแม่ด้วย

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปก่อเหตุค่ะ
อันนี้คือผู้ก่อเหตุรับสารภาพกับตำรวจนะคะ
นายอุดมทองจันทร์อายุห้าสิบสองนะคะ

พอมอบตัวตำรวจก็พาเข้าห้องสอบสวนนะคะ
ทีมข่าวก็พยายามที่จะคุยกับนายอุดมเพิ่มเติม
แต่เจ้าตัวก็ไม่ขอตอบอะไรมากแต่สีหน้าคือเคร่งเครียดเลยอะค่ะ มีอะไรอยากขอโทษเมียกับลูกไหมฮะ พี่ครับที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบใช่ไหมครับหรือว่า
นี่นะคะก็เป็นคำให้การของผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนเจ็บเขาด้วยว่าเอ๊ะไปด่าเขาจริงไหม

นาริสก็ได้คุยกับภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะนางน้อยค่ะ
เธอก็บอกว่าคือสามีเนี่ยนะตั้งใจไปซื้อหมูมาให้ลูกชายกิน
เพราะลูกชายบ่นอยากกินหมูกรอบ อ่า

ลูกมากรับปากลูกชายว่าเดี๋ยวพ่อไปซื้อหมูกรอบมาทอดมาทำกินกันที่บ้านนะ

แต่พอไปแล้ว พอกลับมาบ้านไม่ได้หิ้วถุงหมูกลับมา

ภรรยาบอกสามีกลับมานั่งร้องไห้แต่ภรรยาก็ไม่ได้คิดอะไร
ไปสักประมาณสิบนาทีสามีขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
โอ้โหแล้วมารู้ข่าวว่าสามีไปก่อเหตุยิงคนมาเนี่ยนะตกใจมากนะคะ
ภรรยาบอกว่าปกติเนี่ยสามีใจเย็นมากนะไม่เคยมีเรื่องกับใครจริงแต่ก็ดื่มเหล้าบ่อย

ก่อนเกิดเหตุสามีกลับมาที่บ้านร้องไห้เดินวนไปวนมาวนไปวนมาแล้วก็ร้องไห้
แล้วก็คุยกับเพื่อนบ้านคุยกับเธอด้วยระบายกับเธอว่าเนี่ยถูกเจ้าของร้านเขียงหมูอะให้ของลับ
บุพการีด้วยเกิดมาไม่เคยโดนด่าแรงขนาดนี้มาก่อน
ภรรยาบอกว่าเธอก็พยายามปลอบสามีนะคะว่าอย่าคิดมาก อย่าคิดมากเลย เพื่อนที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันก็บอกเหมือนกันว่าอย่าไปทำอะไรเขานะ ติดคุกจะซวยเอานะเดี๋ยวจะตายเพราะโควิดในคุก
อย่าจะไปอย่าไปก่อเหตุอะไรเลยอันนี้เพื่อนก็เตือนเนาะเพื่อนที่ดื่มเหล้าด้วยกันอะบอกว่าติดคุกเดี๋ยวจะซวยนะเดี๋ยวจะติดโควงโควิดด้วยอย่าไปก่อเหตุอะไรไม่ดีนะ
วันนี้เขาก็ช่วยกันเตือนหมดแล้วนะ นะ ครับ เขาช่วยกันเตือนภรรยาก็เตือน เพื่อนบ้านก็เตือน สักพักหนึ่งนายอุดมเหมือนจะสงบนะคะ ภรรยาบอกว่าเหมือนจะสงบเหมือนกับเออใจเย็นละไม่คิดอะไรละมารู้อีกทีอ้าวสามีคว้าปืนขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปแล้วไปยิงเจ้าของร้านเขียงหมู โอ้โหภรรยาบอกว่าตกใจมากแล้วก็เสียใจมากนะอ่า คะเพื่อนที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันก่อนเกิดเรื่องก็บอก
ว่าก็เตือนแล้วอุตส่าห์เตือนแล้วว่าอย่าไปทำอะไรแบบนี้ เตือนกันแล้วอะค่ะตอนนี้ทุกคนเสียใจที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะ ครับ
กรอบว่าวันนี้อยากกินหมูกรอบพ่อทำให้หน่อยได้ไหม บอกอ่าเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้ร้านนี้ก็คือเหมือนร้านประจำไปซื้อบ่อย แต่ว่าไม่รู้ซื้อกับคนไหนเขาบอกว่าสั่งหมูไว้สามรอบ มากลับมา
เด็กกว่า เพราะว่า
นี่ก็อายุเยอะแล้วใช่ไหม คือเหมือนก็ด่าด่าแบบผู้อุปการีอะไรประมาณนี้ประมาณนั้น ไอ้ดมพูดกับผมว่า เออพูดว่าดมก่อน แล้วก็
บอกไม่เคยใครว่ากูอย่างนี้
คนเขียนมือเขาบอกว่าท้าทายว่าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวมึงเจอกู
แล้วก็ไอ้โดมพูดผมฟังว่าไม่ต้องเจอหรอกเดี๋ยวกูมาหามึงเอง
น่าจะอารมณ์ร้อนครับโมโหครับบันดาลโทษะ

ไม่มีเรื่องอะไรครับผมไปหาเขาบ่อย
ส่วนลูกสาวผู้ก่อเหตุค่ะนางสาวบีอายุสามสิบปี
บอกว่าเสียใจมากที่พ่อทำแบบนี้นะคะ
คือเธอเห็นแล้วล่ะว่าพ่อเนี่ยกลับมานั่งร้องไห้ที่บ้าน

พยายามปลอบพ่อว่าพ่ออย่าคิดมากนะ
แต่พ่อบอกเธอว่าดูแลแม่กับน้องด้วย
โอ้โหแล้วพ่อก็มายิงคนแบบนี้
เธอก็เลยบอกว่าก็คงเป็นอารมณ์ชั่ววูบบวกกับเมาด้วยนะคะ
เธอก็ไปขอโทษฝั่งคนเจ็บแล้ว
แล้วก็ยอมรับผิดกับสิ่งที่พ่อก่อขึ้น
ก็ไม่อยู่แล้วนะ บอกว่าดูแลน้องดูแลแม่ด้วย นี่ก็อะไรเนี่ยไปไปขายของแล้วก็งงอยู่ก็ไม่คิดไง คุณผู้ชมคะพันตำรวจเอกเชษชัยเชษสิริ

ก็ทะเลาะกันยืนรอซื้อหมูนาน

ตำรวจก็ตามไปได้อาวุธปืนมาแล้วที่บอกว่าทิ้งเอาไว้

เบื้องต้นเนี่ยค่ะถูกแจ้งข้อหาไปสี่ข้อหานะคะ

ข้อหาเรื่องของการพาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาเรื่องของการครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะนะคะ

คาดว่าพรุ่งนี้อาจจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

คือร้านขายหมูที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถามว่ามันรอคิวนานขนาดไหน เออยังไง
ทำไมมันยืนรอนานจนถึงขั้นต้องทะเลาะกับพ่อค้าขายหมู
จนถึงขั้นกลับบ้านไปเอาปืนมายิง
คือทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าที่คนเยอะอะ
ก็เพราะว่าตลาดสดที่เมืองสระบุรีปิดหมดเลย ปิดหมดเลยเหรอ

เหลือตลาดนี้ที่เป็นที่เกิดเหตุตลาดเดียว
เป็นตลาดเดียวที่อนุญาตให้เปิดได้คนก็เลยเยอะ

ก็ไปรอคิวนานแต่ก็เดี๋ยวรอฟังคนเจ็บด้วยนะคะ
ว่ายังไงกันแน่เพราะว่าตอนนี้คนก่อเหตุก็อ้างว่าคนเจ็บไปด่าเขาแรงอะไรแบบนี้
แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนก่อเหตุ
เขาไม่สามารถจะสะกดอารมณ์ได้จริงใช่ไหม
สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจจนได้ใช่ไหม
ก็เป็นอุทาหรณ์นะเหตุการณ์แบบนี้ต้องมีสตินะคะ
ต้องยับยั้งชั่งใจไม่งั้นตัวเองเนี่ยโดนไปสี่ข้อหาอย่างเงี้โอ้โห
คือเมียกับวินจักรยานยนต์รับจ้างที่บอกว่าเห็นมาสองคนเนี่ย
แต่เราพยายามตรวจสอบภาพวงจรปิดก็เห็นว่าขี่มาคนเดียวนะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปก็ยืนยันว่า
ไปคนเดียวนะคะผู้ก่อเหตุไปคนเดียวก่อเหตุคนเดียว